ไปดูความสนุกสนานกันหน่อยกับการแข่งขันประเภทต่างๆ
การแข่งขันสุดมันมีที่ไหนอะไรยังไงบ้างนั้น
รวบรวมไว้แล้วไปดูพร้อมกันเลยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความสนุกสนาน
สร้างเสียงหัวเราะจากกิจกรรมการแข่งขันสุดมัน
จะมีการแข่งอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมกันครับ
เริ่มกันที่จังหวัดพังงากับการแข่งขันกินเร็วในงานกาชาติ
บรรยากาศจะมันขนาดไหนไปชมครับ
โอ้โหแต่ละคนไม่มีใครยอมใครกันเลยจริง
รอบที่หนึ่งก็จะเป็นการแข่งขันกินแตงโมกล้วยและสลัดผัก
โอ้โห งับเข้าให้งับเข้าให้
และงับเข้าให้โอ้ยบอกเลยว่าเละ
งานนี้น้ำแตงโมกระจุยกระจาย
จากไรฟันสู่เพื่อนร่วมงานกันเลยทีเดียว
และสุดท้ายก็ได้ผู้ชนะนั่นก็คือคุณนรพลไอยสานนท์คนนี้
ที่ใช้เวลาหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินาทีกินแตงโมสองชิ้น
กล้วยน้ำว้าหนึ่งผลสลัดผักหนึ่งจาน
เก่งแบบนี้ก็รับเงินรางวัลไปเลย
ว้าว
รอบแรกจบไปไปต่อกันรอบที่สอง
รอบนี้จัดแข่งกินไข่ต้มและไส้กรอกไก่
ไปดูบรรยากาศกันครับ
โอ้โห จุกแน่นไปหมด
เรียกได้ว่านั่งไม่ได้ต้องยืนเท่านั้น
ยืนแล้วก็ยัดไส้กรอกเข้าปาก
เอ้ยยัดอีกยัดอีก
โอ้โหแต่ทุกอย่างสยบด้วยคนนี้
เธอกินไข่ต้มเจ็ดฟองใส่กรอบไก่สิบสองชิ้น
ใช้เวลากินไปทั้งหมดสี่นาทีสามสิบวินาที
งานนี้สร้างเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน
ให้กับกองเชียร์ที่ร่วมชมและเชียร์เป็นอย่างมาก
รู้สึกจุกแทนเลยล่ะครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดสกลนคร
ที่นี่เขามีการจัดงานกินข้าวปุ้นเอาบุญภเวทขอบอกว่ามวนคัก
นี่คือเหล่าผู้กล้าทั้งสิบสองคนตั้งแต่วัยละอ่อนยันสว.
กับขนมจีนน้ำยาที่หนักหนึ่งกิโลกรัมวางอยู่ข้างหน้า
เมื่อกรรมการให้สัญญาณทุกคนก็พร้อมช่วงทั้งน้ำทั้งเส้น
กันแบบดุดันไม่เกรงใจใคร
โอ้โหงานนี้เส้นขนมจีนมีร้องขอชีวิตว่า
ใจเย็นนะทุกคน
และสุดท้ายพ่อหนุ่มคนนี้ก็คว้าชัยไปได้
แหมม่วนคักอีหลีเด้อ

ที่จังหวัดแพร่กับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
อย่างสวมกางเกงโดยไม่ใช้มือ
กีฬานี้มีนักกีฬาทั้งหกหมู่บ้านพร้อมใจกันมาลงแข่งขัน

เหล่านักกีฬาที่ลงแข่งต่างก็อยากที่จะชนะการแข่งขันนี้
ก็พยายามกรอบโกยกลยุทธ์ทุกแขนงมาเอาชนะให้ได้
ทั้งเอียงซ้าย เอียงขวา ตีลังกา รวมถึงหายตัวไปตามพื้น
กันแบบไม่ห่วงสวยไม่ห่วงหล่อไม่ห่วงกางเกงไม่ห่วงว่า
สภาพตอนจบจะเป็นยังไง
และความพยายามครั้งนี้ก็คือไม่มีใครชนะได้
เอ้าปะโถ
เคไม่ชนะแต่ได้ความสนุกสนาน

กลับบ้านก็คุ้มแล้วล่ะครับ
ยังไงก็ขอให้ผู้แข่งขันทุกคน
และทุกรายการสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ